ตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
อย่างที่บอกไปว่าจะมีนัยยะสำคัญสำหรับมวลชนที่มาเรียกร้อง
ยืนอยู่ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะคุณภูริพัฒน์บุญนิน
นักข่าวของเราพร้อมที่จะรายงานบรรยากาศสดตอนนี้แล้วนะคะ
คุณภูริพัฒน์ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะคะ
คุณผู้ชมครับจะกลับมาติดตามบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ด้านหลังของผมในขณะนี้บริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถือเป็นจุดที่ค่อนข้างอ่อนไหวอีกหนึ่งจุดนะครับภายหลังจากที่กลุ่มมวลชนที่บางส่วนนั้นเดินทางออกจากเวทีใหญ่ที่ถนนราชดำริกลางแยกราชประสงค์
และจะเดินทางมาบริเวณตรงนี้มีการเดินทางมากดดันทางตำรวจที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ
ว่าให้ปล่อยตัวเพื่อนที่ถูกจับกลุ่มไปเมื่อวานนี้ทั้งหมดพร้อมกับเรียกร้องให้ทางตำรวจนั้น
ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รวมไปถึงรองผู้ประชาการตำรวจนครบานพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยออกมาพูดคุยกับกลุ่มมวลชน
โดยณตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะครับเป็นตำรวจจากทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดที่ยืนประจันหน้ากับทางกลุ่มมวลชนตรงนี้โดยมีแถวประมาณสามแถวที่ยืนอยู่บริเวณด้านหลังของผมนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งณตอนนี้กลุ่มมวลชนต้องการเรียกร้องให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและรอง
กลุ่มไปอย่างที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับ

นำมวลชนมาปิดล้อมรถของ

จนสุดท้ายเนี่ยต้องมีการล่าถอยออกไปเมื่อสักครู่ตรงรถยนต์ประมาณสองคัน
ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ

ทั้งหมดนั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่

รายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ครับเรียกได้ว่าครับ

มาอยู่ตรงนี้ครับซึ่งบรรยากาศ

รั้วแผงเด็กที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เนี่ยนำออกมากั้นไว้

ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ

ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมวลชน

กดดันให้รถ

ที่จอดอยู่บริเวณทางด้านขวามือ

ใช้เวลากดดันอยู่ประมาณยี่สิบนาที
นะครับจนทำให้

และรถน้ำแรงดันสูงครับ

จากนั้นก็กลับมายืน

ผู้สื่อสารเข้าไปภาย

ผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน
ที่ยังคงตรึงกำลังกันอย่าง

ยืนตรึงกำลังอยู่นะครับ

อยู่ด้านในนะครับเพื่อที่จะหากสถานการณ์เนี่ยตรึงเครียดไปมากกว่านี้ครับ
ก็จะใช้เครื่องรถเครื่องขยายเสียงสื่อสารกับประชาชนครับ
และบริเวณรั้วแผงเหล็กที่ก่อนหน้านี้ครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นำป้ายข้อความมาติดไว้
ก็ไม่ได้รับความสนใจจากประชาชนเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจครับทั้งในและนอกเครื่องแบบก็ออกมายืนสังเกตการณ์นะครับ
ซึ่งบริเวณนี้ก็ไม่ได้มีการปะทะกันรุนแรงครับ
มีแต่การที่มวลชนใช้คำพูดสื่อสารเข้าไป

ถูกจับไปก่อนหน้านี้เป็นบรรดาแกนนำนะครับ
จากการสลายการชุมนุมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ

ก็เป็นการสื่อสารโดยตัวแทนของ
ประชาชนที่เดินทางมา
ที่บริเวณแยกราชประสงค์แห่งนี้ครับ

มองกลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับบริเวณนั้น
มวลชนส่วนใหญ่ครับเริ่มทยอยที่จะเดินทาง

ก่อนหน้านี้ที่มีแกนนำครับสลับสับเปลี่ยนขึ้นปราศัย
ตอนนี้ก็เริ่ม ยุติการปราศัยแล้วนะครับ
มีมวลชนเนี่ยพยายามก็คือทยอยเดินออกมาครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมก็ได้พูดคุยกับมวลชนครับว่า
จะเป็นการปักหลักค้างคืนเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ
เขาก็ส่วนใหญ่ก็พูดครับว่าเป็นการมาปักหลัก
แล้วก็มาดูการปราศัยของแกนนำเท่านั้นครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางแก่นำได้แจ้งครับ
ว่าจะมีการปิดการชุมนุมในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาครับ
ขอให้ประชาชนที่เดินทางมาเดินทางกลับบ้านครับ
โดยยกโดยเว้นการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่
และไม่ใช้คำพูดที่จะสร้างแรงกดดันนะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด

รายงานจากหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ

นี่คุณคารินบอกว่าแกนนำบอกบนเวทีอย่างนี้นะฮะ

แต่ว่าข้อได้จริงอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวถามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ครับ

อยู่ที่เวทีแยกราชประสงค์เลยนะฮะ
ตรงจุดนั้นเลยนะครับคุณสิริวัลครับ
ท่าทีล่าสุดของแกนนำผู้ชุมนุมเนี่ยตกลงเป็นยังไงฮะณขณะนี้
ท่าทีแกนนำนะคะล่าสุดเนี่ยจากการได้ไปพูดคุยกับแกนนำเลยนะคะ
ภาคภูมิค่ะก็การแจ้งมาว่าคืนนี้
มีการแจ้งยุติการชุมนุมครับคืนค่ะ
จะส่งมวลชนทุก เหมือนอย่างการชุมนุมทุกครั้งที่ได้ทำค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราจะขอต่อโทรศัพท์ไปอีกทีนึง
เพราะว่าคือมันเป็นเนื้อหาที่มีความสำคัญนะนะเกี่ยวกับนัยยะการชุมนุมในวันนี้นะครับ
แล้วคุณสิริวัลเนี่ยอยู่ในพื้นที่ชุมนุมที่คนก็แออัดพอสมควร
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ฟังจากคุณควินบอกนะฮะ
หรือว่าคุณสิริวัลบอกเมื่อสักครู่นี้แกนนำน่าจะบอกให้ยุติการชุมนุมณขณะนี้ในวันนี้ประมาณสี่ทุ่ม
ใช่ ค่ะ เดี๋ยว เอาให้ชัด อีกทีนะคะ นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงหน้า กลับมานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะตรวจ สอบให้ชัดเจนเลยนะฮะว่าตกลงข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ